ผู้ชมค่ะขยับมาที่ข่าวพระเอกลิเกหน้าหล่อ

คุณกุ้งสุธิรา

ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าร้องลิเกหรือเปล่าคุณผู้ชมนะคะ
ต้องบอกมาด่วนเลยนะคะหลังมีชาวเน็ตเนี่ย
เขาถามถึงความสัมพันธ์กับสาววิรดาวงเทวัน

คือแต่เขาเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ

งานนี้ไม่นานเรื่องก็ไปถึงหูพี่กุ้งสุธิราชนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปถามให้มันแบบซัดกันไปเลย
ใครที่กำลัง สงสัยฟังทางนี้นะคะขัดๆไปเลย
กุ้งและน้องวิรดาทั้งสองคนเขาเนี่ย
เป็นพี่น้องคลานตามกันมา
อุ้ยคลานตามพี่มาสิจ๊ะอะไรอย่างนี้

ยอมรับเลยค่ะตกโอ๊คตกใจที่หลายคนคิดว่าเป็นมากกว่าพี่น้อง
ด้วยการแสดงลิเกไงที่ต้องกอดกันบ้างแหละ

ไม่แปลกใจที่คนมองแบบนั้น
แต่ถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แล้วเขาเป็นพี่น้องกัน
แต่ก็อีกอย่างเข้าใจได้นะเพราะเหตุการณ์แบบนี้

น้าจิ้งหรีดขาววงเทวันก็เคยเจอเหมือนกัน
แต่ก่อนเขาจะถามว่าจิ้งหรีดขาวกับกุ้งสุธิราชเนี่ยเป็นอะไรกัน

คือฟิลเหมือนพี่ยิ่งยงกับพี่ฮาย

พี่กุ้งเนี่ยเป็นพี่ชายของวิรดานะคะ
ไอ้ข่าวที่ว่าเป็นสามีภรรยากันไม่ใช่ความจริงจ้า
อันนี้ขำมากด้วยความที่แบบว่าวิรดาเนี่ย

ก็จะแบบว่าอาจจะเคยได้ยินเพลงมาบ้าง

จริงแล้วก็คือมันก็มีพี่น้องที่คลานตามกันออกมานี่แหละอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วมันมันมันมีมาตั้งแต่รุ่นน้าจิ้งหรีดแล้ว
มันมีมันมีเป็นรุ่นรุ่นมาเพราะว่าด้วยความที่เป็นพระเอก
รู้แต่คนข้างนอกที่มองเข้ามาอาจจะ
เป็นพี่น้องกันอย่าคิดมากแกคิดมาก
มาก แต่ เออ

เขาฟีเวอร์เหมือนมากเลยนะ

ปากบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่าชื่นชม
แล้วก็ดีใจที่มีการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมนะคะ

จะมีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีหมอลำมอบความสุข
กับแฟนสักครั้งหนึ่งสักเถื่อนึง

เห็นแบบหูไปคนพวงมาลัยแน่นอะไรอย่างนี้

ถ้าเกิดมีโอกาสก็คงจะได้แบบไปร่วมสนุกบ้าง
จากที่เราเราอยู่ในพื้นที่ในโซนของเราอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าเราไปในแบบนั้นก็อาจจะแบบ

หรือได้มีอะไรที่มันสนุกสนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย รอดูเนาะ เออนะลิเกนะคะเออปะทะหมอลำอ๋อสนุกนะคะ รอดูเลยอะ ถูกค่ะ ใช่พวกเราพร้อมเป็นหางเครื่องนะคะ